มาถึงเรื่องของเค้กฮะธรรมดาเราได้เค้กมาเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัดเลยกินเลย ตัดแบ่งกินทันที
ใช่ค่ะแต่อันนี้เนี่ยเอกใจค่ะตัดแบ่งไปแล้ว
แต่พอไปพลิกดูข้างใต้มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ลูกเกดเหรอช็อกชิปเหรออะไรกันแน่คะ

ธรรมดาพวกเราไม่เคยพลิกเค้กแบบนี้หรอก
หรือว่าเรากินไปบ้างแล้วนะคุณสืบสกุล

ก็คือฟรุตเค้กนี้มีคนเอามาให้สามีของคุณมิ้งไง

ได้รับเค้กมาเนี่ยวันจันทร์ที่เก้ามกรานะ
ใส่ตู้เย็นเอาไว้พอมาวันรุ่งขึ้น
วันอังคารที่สิบเนี่ยก็เอาเค้กออกมามากิน
เอ๊ฟรุตเค้กทำไมแยมส้มมันเหนียวมันหนืด
ลูกร้องเลยแม่ แม่มันดำมาก
ที่แรกคิดว่าอะไรอะไม่ใช่ลูกเกดไม่ใช่ช็อกชิปไม่ใช่บลูเบอรี่
มันเป็นราเขาก็เลยมาพลิกดูใต้เค้กแบบนี้
เห็นเป็นดวงเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ถามข้อมูลจากคุณมิ้งมาด้วยนะ
ว่าที่สามีได้รับคนที่เขาซื้อเขาซื้อมาจากไหน
รู้ว่าซื้อมาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วสามีคุณมิ้งอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม

ต้องไปฮะ เราต้องไปดูด้วยนะครับ ไปตามหาเลย
ร้านนี้อยู่ตรงไหนของสมุทรสงคราม
ไปหาหาหาไม่เจอค่ะ
แต่ที่คุณผู้ชมดูอยู่ในจอต้องบอกก่อนนะ
ว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านเค้กที่มีเค้กขึ้นร้านนะ

ร้านนี้เขาทำสดทำใหม่ทำอร่อย

ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยถามเจ้าของร้านร้านนี้ไง
เขาก็ดูคลิปเสร็จแล้วนะเขาบอกว่าอุ้ยเท่าที่ดูเนี่ย
อาจจะเป็นคนที่เขาแบบทำเค้กมาแล้วก็โพสต์ขายตามบ้านหรือเปล่า

หรือว่าเป็นคนที่ทำขายตามบ้านไม่ใช่ตามร้านแบบเรา
ถ้าตามร้านแบบเรามันต้องมีมาตรฐานและคุณภาพ

ว่าถ้าเป็นเค้กพวกนี้คุณอยู่ได้แค่สามวัน
คือซื้อแล้วเนี่ยเกิดเอาไปตั้งไว้ข้างนอก
แช่ตู้เย็นทันทีมันจะขึ้นราแบบนี้นั่นแหละ
เพราะว่าอะไรล่ะเค้กมันไม่ได้ใส่พวกสารกันบูดสารกันเสียไง
แล้วเขาก็บอกว่าจริงมันจะต้องมีระบุไว้ที่กระดาษ
ที่กล่องที่ถาดเค้กเลยนะว่าแบบทำวันที่เท่าไหร่
แล้วดูไว้เลยถ้าเกิดเกินสองวันเนี่ยไม่เอาละต้องทิ้งเลยค่ะคุณผู้ชม
คือคุณพี่ท่านนี้นะยืนยันเลยบอกว่าเค้กในพื้นที่สมุทรสงคราม
เราทำกันแบบนี้ทั้งนั้นระบุวันผลิตไว้เลย
เพื่อให้ผู้บริโภครู้เรารับรองเรื่องของคุณภาพเค้กแน่นอน
ใช่ค่ะอย่างพี่ร้านนี้เขาบอกว่า
ที่ร้านเนี่ยเปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้นะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกินวันที่กำหนดแล้วเอาทิ้งไม่เอามาขายหรอก
แต่ดูสิการมาโพสต์แบบนี้
เอาจริงมันได้รับผลกระทบแบบเหมารวมเหมือนกันกับร้านเค้กทั้งหมดเลยนะคะ
ดังนั้นจะซื้อเค้กเลือกหน่อยเลือกแบบที่

ใช่และอยากฝากไปถึงทั้งคนโพสต์หรือคนที่เห็นโพสต์และตีความไปใหญ่โต
บอกแบบนี้ต้องถามคนโพสต์ก่อน
คุณก็ต้องไปซักไซส์ไล่เลียงว่าคนที่ให้เค้กคุณ
ไปซื้อเค้กมาตั้งแต่เมื่อไหร่นานหรือยัง
ถึงเอา มาให้ค้างไว้กี่วันกี่เดือนกี่เดือนได้ไหม กี่วันกี่ สัปดาห์เออ ฟังเสียงพี่เขาหน่อยนะครับ ค่ะ อุ๊ย อันนั้นเกินไปค่ะ อันนี้คือมือสมัครเล่น แต่ว่าเป็นการโจม
ที่ที่ว่าเขาแค่ทำแค่ชั่วคราวแล้วเขาก็หายไปไอ้อย่างร้านที่เขาเป็นนี่แน่นอน เขาก็อยู่กันไปสิบสิบปีเขาก็อยู่ได้อย่างผมเนี่ยอยู่มาสามสี่สิบปี ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรขอให้คนที่ซื้อไอ้เค้กถูก สวยก็ให้ระวังน้อยหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้เสียภาษีเขาทำทีเดียวเขาก็หายไปไอ้อย่าง
เรานี่มันตั้งร้านอยู่นี่มันไปไหนไม่รอดก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละ อ๋อ นี่ไงบอกว่าร้านเราร้านผมเนี่ยคือเสียภาษีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วก็ขายมานานแล้วไม่มีทางแน่นอนที่จะเอาเค้กขึ้นรามาขายให้กับลูกค้า
ย้ำอีกครั้งร้านที่เราไปสัมภาษณ์ไม่ใช่ร้านในคลิป
เป็นร้านที่เค้กเขามีคุณภาพแล้วเขายืนยันนะ
เค้กในสมุทรสงครามเนอะก็เป็นเค้กมีคุณภาพทั้งนั้น
เห็นแบบนี้แล้วอยากกินเลยอะหิว
หิว เห็นของพี่เขาแล้วหิว เอออยากกินนะ อยากกิน ใช่ค่ะ